คนจะรวยช่วยไม่ได้ แล้วมันปุ๊บปั๊บรับโชคจริง ครับ
อิจฉา เออหลายต่อหลายคนคืออยู่ดีๆไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลขหกตัว
ตั้งใจจะซื้อเลขท้ายสองตัวแต่ไปมาไอ้สี่ตัวแรกดันถูกด้วยฮะ
ครับ นะฮะอย่างพ่อค้ากุ้งพ่อค้ากุ้งคนหนึ่งเนี่ย
ดุ้งแรงเลยสะดุ้งแรงเพราะอะไรถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ห้าใบเต็ม สามสิบล้านบาทฮะ โอ้โหสามสิบล้าน
งานนี้เนี่ยอลังการงานช้างเหลือเกินลพบุรีฮะ เอาไม่เป็นลิงเหรอ ค่ะ
งานช้างแล้วแหละลพบุรีเมืองลิงก็จริงแหละแต่ว่ารอบนี้ต้องช้าง
เพราะว่าคนดวงดีอยู่ที่นี่อยู่ที่เมืองลิงลบบุรีก็คือพี่ทวีศักดิ์
บุญวัยอายุ สี่สิบสอง ปีกับภรรยาคุณเจรนันท์อินโพทั้งคู่
เป็นพ่อค้าแม่ขายขายกุ้งสดอยู่ตลาดเทศบาลเมืองลบบุรี
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซื้อห้าใบเฮ้ยมีซื้อเผื่อซื้อแค่ห้าใบ
ห้าใบนี้แหละฮะปรากฏว่าไปซื้อสลากเนี่ยจากที่บางประมาสุพรรณบุรี
นะครับแต่เป็นคนลบบุรีนะไปซื้อมาจากบางปะม้าสุพรรณบุรี
หน้าหงายไปแล้ว เป็นลมไปแล้วเพราะว่าตกใจกับเหตุการณ์นี้นะครับ เป็นลม
อยู่ดีปุ๊บปั๊บรับโชครวยฟ้าผ่าเงินทับมาสามสิบล้านเต็มนะฮะ
นี่คือจังหวัดลบบุรีขยับต่อไปที่เฮ้ยท็อปฟอร์ม
อีกจังหวัดอีกจุดหนึ่งลบบุรีเหมือนกันฮะ พี่วินมอเตอร์ไซค์ นี่
ถูกรางวัลไปสิบสองล้านบาทเป็นชาวอำเภอชัยบาดานฮะ
ลุงติ๊กพี่ติ๊กก็แล้วแต่นะครับขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่บขศ.
บาดาลไปไปมามางานนี้อลังการเหลือเกินจริงครับ เพราะว่าถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล สอง ใบ ถูกไป สิบสอง ล้านบาทครับ แต่เนื่องจากแกเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัว ก็เลยยัง ไม่ได้ให้รายละเอียดว่า ค่ะ
เงินที่ได้มาเนี่ยจะเอาไปทำอะไรบ้างนะครับถ้า
แต่ถ้าไม่มีคนช่วยคิดจริงหลายคนก็ช่วยคิดไว้แล้ว
ขยับต่อจากสองจังหวัดลบบุรีขยับไปที่จังหวัดนนทบุรี
มีคุณป้าฝันว่ามือถือหาย
มาเลยเอาเลขท้ายของมือถือไปซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
สุดท้ายอลังการครับถูกสองใบ

ได้มา สิบสอง ล้านบาท
เพราะว่าเลขท้ายของมือถือมันคือเลขเก้าห้า
แกก็เลยไปซื้อ ห้าเก้า กับ เก้าห้า
ตัวที่เป็นเก้าห้าเบอร์ตรงของมือถือไม่ถูก

งานนี้ก็ถือว่าเป็นปุ๊บปั๊บรับโชคจริงนะครับ
หลายต่อหลายคนอยู่ดีก็มีบุญหล่นทัพนะครับ

อยากให้คนไทยรวยถูกลอตเตอรี่กันทุกคนเลยนะคะ
พาไปดูแม่ค้าขายส้มตำที่สิงห์บุรี
นี่ก็ปุ๊บปั๊บรับโชคเหมือนกันนะคะ
เป็นเศรษฐีนีปุ๊บตื่นขึ้นมา

คุณผู้ชมนะคะนี่ถูกกี่ใบอะ
ไปบ้านเลขที่ตรงนี้แหละค่ะถูกแล้วนะคะ
นี่คือคุณมาลัยยิ้มแย้มอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
เป็นชาวสิงห์บุรีบอกว่าปกติก็ซื้ออยู่แล้ว

งวดหนึ่งสี่ห้าใบนะคะแต่ว่างวดนี้ซื้อสามใบ
แต่๑ใน๓ใบดันไปถูกรางวัลที่๑
เราก็ถามว่าเลขที่ท่านเอาไปซื้อเนี่ยท่านเอามาจากไหนคะ

อยากจะซื้อก็ซื้อมีปัญหาไหมอ๋อไม่มีค่ะ ครับครับ
ไม่มีปัญหานะคะแค่อยากจะซื้อเพราะชอบเลข๕๙

คงไม่ต้องเดานะคะว่าอารมณ์จะประมาณไหน
ยิ้มกันนี่ค่ะทานโทษนะคะ
ปากจะถึงหูแล้วยิ้มปากกว้างแบบนี้
ดีใจด้วยนะคะคุณมาลัยแล้วก็ครอบครัว
ทีนี้เงินล่ะเงินที่ได้จะเอาไปทำอะไร

แล้วก็แบ่งให้กับแม่แล้วก็ลูกชาย
นำไปทำบุญเลี้ยงเพลพระที่วัดพิกุณฑอง
ตามคำอธิษฐานที่ขอไว้กับหลวงพ่อแพรไว้ก่อนหน้านี้
แต่ร้านขายส้มตำล่ะปิดเลยไหมรวยแล้วนี่

ฉันก็จะขายต่อไปฉันรักอาชีพนี้ของฉันนะคะ
นี่คือผู้โชคดีรายแรก
รายต่อไปน่าสนใจมากพี่ต้นก๊อฟ

ก่อนจะเล่าให้ฟังว่าเป็นใครนี่เอาดูหน้าไปก่อน
เดี๋ยวจะเล่าสตอรี่ของพี่ท่านนี้ให้ฟัง
ถามหน่อยว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเหลือแค่หนึ่งร้อยบาท
คุณจะเลือกเก็บไว้ซื้อข้าวหรือซื้อลอตเตอรี่

คุณป้าท่านนี้ค่ะท่านบอกเลยว่าท่านเป็นคนจน

คุณพิกุลทองบุราณเป็นเศรษฐีใหม่ในชั่วพริบตา
เป็นชาวอำเภอนากลางจังหวัดน้องบัวลำพู
ทีนี้คุณผู้ชมนี่เป็นภาพที่เอาลอตเตอรี่ไปที่โรงพัก

เล่าต่อต่อจากเมื่อกี้ที่ฉันเล่าค้างไว้นะคะ
ท่านบอกว่าดิฉันเป็นชาวนาฐานะยากจนมาก
ไปร่วมงานศพแม่สามีมีคนขายเนี่ยถือลอตเตอรี่ผ่านมา
เอ๊ะเอาไงดีอะเลิกลักเลยอะ
มีเงินอยู่ในกระเป๋าร้อยเดียวถ้วนทำยังไงดี เอาไง
จะเอาเงินเนี้ยไปจ่ายค่าชาปนกิจสงเคราะห์อืม
แต่ไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจให้หยิบลอตเตอรี่เลขหนึ่งห้าเก้ามา
แล้วควักเงินร้อยเดียวที่เหลือในตัวเนี่ยจ่ายไป
ก็เลยเนี่ยค่ะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็เลยคิดว่าแม่สามีที่เพิ่งจะเสียไป
คงจะโดนจิตโดนใจให้ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เงินก้อนนี้ก็จะใช้หนี้แล้วก็ถ่ายถอนที่นาน
เนี่ยดีใจแทนคุณพี่ด้วยนะคะ
เงินที่ได้จะไปถ่ายถอนที่นาที่จำนองไว้
ที่จะเอามาใช้ในการประกอบวิชาชีพเป็นชาวนาต่อไปนะคะส่วนเงินบางส่วนเนี่ยก็จะแบ่งไปทำบุญให้กับแม่สามีที่เสียชีวิต
วิตไปแล้วดีใจกับท่านนี้มากเลยอะ แต่อันนี้ต้องยืนยันอย่างนี้ก่อนนะครับ
ไม่ได้แนะนำว่าให้เดิมพันชิ้นสุดท้ายเงินสุดท้าย

อันนี้เป็นปุ๊บปั๊บรับโชคจริงเป็นดวง

ถูกต้องค่ะพี่ต้นนะคะขอบคุณมากค่ะ
ทีนี้อีกคนหนึ่งที่กรี๊ดปังไม่ไหวแล้วจ้ะแม่

เมื่อวานนี้ฉลองหมูกระทะไปแล้วไง คือถ้าเกิดว่าจะใช้คำว่ามั่นหน้ามั่นโหนกกับแกเนี่ย
บอกไม่โกรธนะใช้ได้เลยเพราะฉันมั่นจริง
ฉันมั่นถึงขนาดที่ว่าฉันฉลองล่วงหน้าแล้ว
ว่าเลขที่ฉันให้เนี่ยจะเข้าวินแล้วก็เข้าจริงนะ

ตรงเป็นเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่ง สองตัว

แล้วเนี่ยค่ะแกก็ซื้อไปหลายใบด้วยนะคะ

เออเป๊ะมากเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
กลายเป็นว่าแกก็เป็นการสั่งสมบารมีสร้างเครดิตในตัวไป

ท็อปฟอร์มมากถูกติดต่อกันหลายงวดมาก
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเก้าสอง
รู้ไหมคะว่าแกซื้อตัวแกเองแกซื้อกี่บาท

ใบคูณสองพันแสนสองนะคะอยากให้ดูบรรยากาศหน่อยนะคะ
เสียใจด้วยนะคะ ที่ต้องทำให้ใครแบบรำคาญนะคะ
ใบหนึ่งเมตรเก้าศอก
เม็ดเก้าสองสองใบอ้าย อีกสองใบเก้า

อีกสองใบเก้าสอง รุ่น

สอง เก้าสอง โอ้ย ตบมือค่ะตบมือ
ก็ไม่รู้หรอ
เก้าสองอะ ตรงๆอะไม่ต้องกลับอะ

ซื้อนานแล้วค่ะไม่ไม่อุ้งไม่อั้นใดทั้งสิ้น

มีชาวเน็ตบางส่วนเข้าไปคอมเมนต์เยอะบอก
ก็เพราะเจ๊บอกกันแหละหาซื้อไม่ได้เลย

ตเตอรี่เออหมดเลยไม่มีเลยมันแพงนู่นนี่
นั่นคนเจ๊ก็ตอบกลับกันไปมากมายหลายสิ่ง
แต่เมื่อวานไปซื้อเลขเก้าสองก็ไม่มีจริงนะ

คุณผู้ชมอีกคนหนึ่งเจนุกบารมีมหาเห็ง

เลขที่หลานสาววัยสี่ขวบบอกก็คือสองเก้า
มันไปตรงกับรางวัลเลขท้ายเหมือนกันใช่ไหมคะ

ก็ได้เหมือนกันค่ะก็ถูกรางวัลไปเหมือนกันนะคะ
นี่ขนาดไม่สบายยังหน้าสวยอยู่เลย

เพราะว่าแบบและเลขเนี้ย
กูให้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
กูกล้าพูดว่ากูให้ก่อน

กูบอกเดี๋ยวซื้อทองให้แล้วแบบนั่งหลับตาอย่างเงี้

ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ

ฉันให้ก่อนให้ก่อนใครล่ะคะคุณเจนุ๊กนะฮะ

แต่เลขท้ายสามตัวมันออกห้าสองเก้าไง

มันก็เลยได้เขาก็เลยได้ทั้งสองตัวสามตัวของเขาไปแหละ

ตามคือจริงตั้งใจจะตามนะ
จะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ไม่มีอะ